เอาไปดูเหตุดูเดือดที่พัทธลุงกันหน่อยหลายเหตุการณ์ซ้อนกันเหมือนกันนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งถือปืนไปไปที่ร้านค้าที่อยู่ห่างจากบ้านสามร้อยเมตรอะ
อารวาสยิงใส่ร้านค้าเจ้าของร้านเขามีปืนเขายิงสวนโป้งกลับมาเลย
เท่านั้นแหละมีหนึ่งเก้าหนึ่งมาระงับเหตุพอดีมีคนแจ้งไงได้ยินเสียงปืน
ผู้ชายคนนี้วิ่งถือปืนตัวเองโดนยิงบาดเจ็บนะ
วิ่งถือปืนมาที่รถหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วขี่รถตำรวจหนีไปเลย
จับตัวประกันเป็นเด็กคนนึงเป็นผู้ชายอีกคนนึงไปด้วย

ที่มีอุปกรณ์ครบมือเนี่ยปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
ไปคุมตัวของนายเกริกพันธ์ค่ะ
เป็นคนคลุ้มคลั่งที่ไปก่อเหตุยิงใส่ร้านค้านี่แหละ
ตำรวจใช้เวลาปิดล้อมเจรจาอยู่กว่าชั่วโมงนึงค่ะ
นายเกริกพันธ์ถึงให้ลูกสาวเอาอาวุธปืนจุดสามแปดมามอบให้ตำรวจ
แล้วตำรวจก็เข้าไปชาร์จตัวในสภาพที่บาดเจ็บ
ถูกยิงด้วยปืนเข้าที่ข้อเท้าซ้ายนะคะ
เบื้องต้นกู้ภัยก็ประถมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลก่อน
สอบส่วนเรื่องราวคือนายเกริกพันธ์เนี่ยเอาปืนจุดสามแปดไปอารวาสร้านค้าแถวบ้าน
ยิงใส่ไปหนึ่งนัดเจ้าของร้านก็ยิงสวนกลับมา
นายเกริกพันธ์เนี่ยยิงไม่โดนเขาแต่โดนเขายิงเข้าข้อเท้าก็เลยวิ่งหนีไปที่รถหนึ่งเก้าหนึ่งที่จะมาระงับเหตุ
ตำรวจที่อยู่ในรถเนี่ยตกใจแล้วค่ะเพราะว่าคนร้ายเล่นวิ่งถือปืนมาแบบนั้น
ตำรวจก็ต้องลงจากรถก่อนนายเกริกพันธ์เลยขับรถสายตรวจออกไปเลยนะคะ
กลับไปบ้านบ้านอยู่ห่างร้านค้าแค่สามร้อยเมตร
ที่ขโมยมาเห็นไหม ขับไปเสร็จปุ๊บไปขอความช่วยเหลือจากนายสิทธิพรค่ะ โอ้โห
บอกช่วยขับรถสายตรวจเนี่ยพาไปโรงพยาบาลหน่อยโดนยิงมา
แล้วก็ชวนลูกสาวของตัวเองน้องแก้ม ขึ้นรถมาด้วย
ระหว่างทางจะไปโรงพยาบาลมีกระบะสีดำขับตามมา

กระสุนไปโดนนายสิทธิพรที่จะพาคนก่อเหตุไปโรงพยาบาลอะ
นายเกริกพันธ์คนก่อเหตุเลยพาลูกสาวน้องแก้มไปหลบ
อยู่ที่บ้านของชาวบ้านจนตำรวจเนี่ยตามไปเจอแบบนี้
แล้วก็ช่วยทุกคนส่งโรงพยาบาลกันก่อน

ที่สามีอารวาสเพราะไม่ได้กินยาต่อเนื่อง
มีประวัติเสพยาติดยาบำบัดแล้ว
แต่เมื่อกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยญาติไปรับยามาให้
ไม่รู้เหมือนกันสามีเป็นอะไรกินรวดเดียวหกสิบเมตรกะจะตายอะค่ะ
และหลังจากนั้นไม่ได้กินยาอีกเลยก็เลยคลุ้มคลั่งเลยนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะคะที่บ้านโคกอในอำเภอป่าพยอม
ก็เจอรถตำรวจคันเมื่อสักครู่นี้จอดอยู่ในสภาพกันชนหน้าพัง
เพราะไปชนกับเสาไฟฟ้าประตูก็เปิดอ้าอยู่
มีเลือดอยู่ที่วางเท้าฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าด้วย
คุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าบ่ายสามโมงเนี่ยผมนั่งหน้าห้อง
ได้ยินเสียงปั้งปั้งเสียงปืนดังสองนัด
หันไปดูโอ้โหรถตำรวจชนเสาไฟฟ้าอย่างจังเลย

แล้วเด็กก็ตะโกนร้องบอกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยพ่อหนูด้วย
ก็รีบเปิดประตูวิ่งพาพ่อไปหลบในห้องเช่า

เขาบอกผมก็จับต้นชนปลายไม่ถูกเหมือนกันว่าตกลงเรื่องราวมันอะไรยังไงกันแน่
ลองฟังเขานะคะ ตอนนั้นคิดว่าตำรวจประสบอุบัติเหตุหรือเปล่า ผมคิดว่าอย่างนั้นครับ
ทีนี้ไปดูตรงร้านค้าที่เป็นจุดเกิดเหตุแรกกันหน่อยนะคะ
คือตรงนั้นเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ของนายเกริกพันธ์คนก่อเหตุจอดทิ้งเอาไว้ด้วย
ส่วนสภาพร้านค้าเนี่ยมีรอยกระสุนด้วยนะ

ไฟท้ายตะกร้าหน้ารถ
ก็มีกระสุนฝังอยู่ส่วนร้านค้ามีกระสุนที่ตู้น้ำแข็งกับตู้แช่

ได้คุยกับเจ้าของร้านคือสิบเอกธนงศักดิ์ชูรักค่ะ
ก็เป็นคนที่ถูกตอนแรกเป็นเจ้าของร้านที่จะถูกยิงใช่ไหมแล้วเขาก็ยิงสวนกลับไป
คือตอนประมาณเที่ยงห้าสิบนาทีเขาอยู่แถวหน้ามหาวิทยาลัยทักษิณ

ส่งข้อความทางไลน์มาข่มขู่บอกเดี๋ยวจะเข้าไปฆ่าพ่อกับแม่
เขาเห็นท่าไม่ดีก็โทรแจ้งตำรวจมานี่คือสาเหตุที่ทำไมหนึ่งเก้าหนึ่งมานะคะ
แล้วเขาก็รีบกลับบ้านที่เปิดเป็นร้านขายของ
ครึ่งชั่วโมงเกริกพันธ์ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดเลย
โวยวายอารวาสก็ไม่รู้หลอนยาจากไหนแหละ
พอรถสายตรวจมีตำรวจสามนายสพปพยอมมาระงับเหตุปุ๊บเนี่ยนะ
ตำรวจจอดรถทิ้งไว้ริมถนนใกล้กับมอเตอร์ไซค์ของเกริกพันธุ์
ระหว่างที่พูดคุยเจรจาอยู่ๆเกริกพันธ์ชักปืนยิงใส่เขาใส่ร้านใส่แม่เขาเลย
เขาเลยต้องยิงสวนกลับไปค่ะ
พอเจ้าหน้าที่มาปุ๊บเขาก็ขี่รถมาที่เจ้าหน้าที่
เขาก็ชักปืนพอชักปืนปั๊บก็เจ้าหน้าที่ก็ยิง
ก็ในบ้านอยู่ใกล้กัน